กรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสุราธานีเอ็กซ์คลูซีฟนะครับ
โพสต์ข้อความบอกว่ามาเฟียในคราบตำรวจ
ตำรวจอีกแล้วปล่อยกู้ให้ชาวบ้านดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อวัน
ใครเซ็นสัญญาเงินกู้ไปถ้าหากจ่ายไม่ไหว
ที่ทบต้นทบดอกที่ส่งมาเนี่ยไม่คิดให้ด้วยนะอืม
โอ้โหนะครับแล้วหนำซ้ำนะครับเขาบอกว่า
ทำคดีอันเป็นเท็จให้คนที่กู้เงินเนี่ย
ได้รับโทษทางอาญากลั่นแกล้งประชาชนในข้อหาช่อโกงนะครับ
โดยสร้างเอกสารเท็จขึ้นมา นางจันทนาผู้เสียหายเล่าบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับในกล้องวงจรปิดนะครับ
เป็นช่วงเวลาที่นะฮะ มีตำรวจท่านหนึ่งนะครับ
ทวงถามเงินนะครับแล้วก็ข่มขู่
จะให้รับผิดชอบเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยจำนวน สี่หมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งเรื่องเงินที่นะฮะ ทาง คุณตำรวจเนี่ย
เขามาทวงเนี่ยนะครับน่าจะชื่อหมวดกรอบนะฮะ
พาลูกค้ามาขอให้ตัวเองเป็นคนค้ำเงินกู้จำนวนสองหมื่นบาท
ในช่วงเดือน พฤษภาคมที่ผ่านมา เธอกับ ลูกสาวก็ เซ็นไป ลุงผม ได้ตั้งแต่แรกแล้วผมไม่
เพราะว่า นายเอคือคนที่ รู้จักกัน คือคนที่ กู้อะนะ คุณเอา ต่อมา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
หลังจากนั้นนะครับพอมาทวงบ่อยนะครับ
เธอก็เลยปรึกษากับลูกตัดสินใจไม่ไหวแล้ว
ไปร้องเรียนกับท่านผู้บังคับการตำรวจจังหวัดสมุทรสุราธานีดีกว่า
ถึงพฤติการแบบนี้นะครับตำรวจสพเกาะพงันเนี่ย
แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับพฤติการของหมวดกรอบเนี่ยนะฮะ
มักจะหยิบผลไม้ออกไปจากร้านโดยไม่จ่ายเงินด้วย
ทำแบบนี้บ่อยบ่อย
เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นในหนังนั่นแหละนะครับ
พอถามว่าทำไมไม่จ่ายเงิน หมวดกรอบก็ บอกว่า ของแรกตั้งแต่ แรกแล้ว
เขาเป็นตำรวจจะทำอะไรก็ได้นะครับ
ท่านผู้กำกับการสภเกาะพังงันเปิดเผยบอกว่า
สั่งการให้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อที่จริงทั้งหมดแล้วนะครับ
ซึ่งขณะนี้กรรมการสอบสวนนะครับได้สอบสวนทั้งพยานบุคคล
รวมถึงพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ซึ่งขณะนี้เรื่องทั้งหมดอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนนะครับ
คณะกรรมการก็ดำเนินการอยู่
เบื้องต้นพบว่าสัญญาเงินกู้ไม่ถูกต้องฮะ